แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง
ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา
สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท

ครู่นะครับเพลงใจอ่อนของคุณฝนธนสุนทรนั่นเอง ทำได้ดีเหมือนเดิมร้องเพลงใครก็ร้อง

อาจจะได้เป็นนักร้องอาชีพ แต่ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านจะเห็นในสองช็อต
ตอนที่คุณป่ากำลังจะเฉลย

เป็นคู่ไปนะฮะ

แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะหัวใจวายหนักกว่าผู้เข้าแข่งขันนะฮะพี่ตานนะฮะ
อย่างนี้ ดูกีฬาอะไรได้ไหมฮะ

กีฬาได้ไหมฟุตบอลอะไรอย่างนี้ได้

ลุ้นหวย ถูกลอตเตอรี่สองตัวทอกับช็อกอะ
ถูกลอตเตอรี่สองตัวเท่านั้นนะเกือบช็อก

เรากลัวเหตุการณ์อะไรมากที่สุดในใจของเราที่เราแบบรู้สึกเป็นกังวลอันนี้จังเลย

กลัวว่าเขาจะเป็นขึ้นมากระทันหันกันนะคะ
คุณพ่อคุณแม่พี่สาวสองคนออมกังวลโรคของใครมากที่สุดในตอนนี้
ของพี่ค่ะพี่ว่าพี่เป็นโรคหัวใจค่ะ อืม

เป็นโรคที่ไม่มีอาการว่าเจ็บอะไรอย่างนี้แต่ก็แบบวูบเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็รักษาไม่หายค่ะรักษาเรื่อยค่ะ

พ่อก็กังวลค่ะ เพราะว่าเขาเจ็บท้องอยู่ตลอดตอนนี้หนูก็เนี่ยค่ะจะมาหาเงินไปรักษาพ่อค่ะ
ตอนนี้ได้ไปแล้วสองหมื่นถ้าเกิดได้แค่สองหมื่นเนี่ยพอจะทำอะไรได้บ้าง
ก็ให้พี่ตานไป เหมือนกับเป็นค่ายาค่าอะไรพี่ตานบ้างค่ะแล้วก็พ่อก็พาไปตรวจ
อย่างของคุณพ่อเนี่ยจริงแล้วควรจะต้องรักษาแบบไหนคะคุณพ่อผ่าตัดหรือว่ายังไง?

เพื่อจะให้มันจบไปเลย

นี่นั่งอย่างนี้ถ้านั่งอย่างนี้แน่นถ้ากดกดอย่างนี้เจ็บ

วันนี้แหละครับน้องออมจะนำสุขภาพที่ดีมาสู่ครอบครัวของน้องออมเองนะครับถ้าทำได้ตามเป้าคือ แปดหมื่น
มาถึงเพลงที่สามกันเลย เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

นะครับอินโทรในยุคของเขาในยุคที่เปิดมา
โอ้โหเพลงนี้ดังมากออมคะ ต้องถามว่าออมเป็นหนึ่งในนั้นไหม
ที่เคยร้องเพลงนี้ ทันไหม ของพี่ตั๊กกะแตนเนาะ ทันค่ะทัน ทันค่ะ
ดังเนอะเพลงนี้เนอะค่ะเคยร้องอยู่บ่อยไหมคะ
เคยร้องอยู่ค่ะ เป็นไงครับเพลงนี้มีความยากง่ายยังไง
เนื้อเพลงยากไหมเพลงนี้ เยอะ อ่า เนื้อเพลงเยอะค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะร้องผิดก็มีเยอะไปด้วยเนื้อเยอะนะครับ ฟังไปแล้วนะครับ
อินโทรเพลงที่สามนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทถ้าอยากจะหยุด
ตอนนี้มีสองหมื่นหยุดก็คือรับสองหมื่นเลยไม่ต้องร้องต่อยุติการแข่งขัน
แต่ถ้าจะสู้ต่อเพื่อเอาสี่หมื่นถ้าร้องผิดสองหมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งหนึ่ง
เหลือหนึ่งหมื่นบาท ตัดสินใจให้ดีนะครับ ฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทออมจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ค่ะ ใช้ ใช้ค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะนะคะ นอกจากจะเป็นคนประหยัด และยังเป็นคนรอบคอบทีเดียว
ในเพลงที่สาม มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับผู้แข่งขันเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
แผ่นที่หนึ่งถึงหก แผ่นไหนครับ

สามนะครับ ตัดสินใจเลือกหมายเลขสามค่ะ

แผ่นที่สามก็คือ ร้องเพลงเก่งของคุณครับ
ทำไมถึงไม่แฮปปี้เลยล่ะได้เพลงเก่ง
เพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูกทุกคำเหมือนกันค่ะ ใช่ครับ
แล้วเพลงเก่งที่น้องออมให้ไว้กับทางรายการคือเพลงอะไรคะ

ของพี่หญิงลีศรีชุมพลค่ะ ค่ะ
เอาละครับเราจะได้ฟัง เสียงของน้องออมนะครับในเพลงที่สามนี้
โดยเลือกเพลงเก่งของตัวเอง

ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่สาม มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ขอบคุณครับ
บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด
โปรดทำความเข้าใจ
ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่ให้รู้ว่ายังโสด
จึงโหลดเพลงมารอสาย
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนให้คนรอเขาบายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งคาใจไม่เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมกลัวทำให้นอนช้ำใจ
โดนปุยและผู้ยำใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอเขาไม่ไป

ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
ตั้งค่าใจไว้เต้นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษละกัน ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
สนุกสนาน สนุกสนานทีเดียว ต้องถามออมเลยนะฮะ แสดงว่าต้อง

เพลงเก่ง ค่ะคือเพลงเร็วเนี่ยร้องให้ถูกทุกคำร้อง

ก็มีนะคะเป็นยังไงออม

กังวลนะคะ กลัวว่าจะร้องผิดคำอะ ค่ะ กลัวเนอะ เป็นความตื่นเต้น เนื้อมันเยอะเพลง

กันแล้วกันมาดูกันนะครับ
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่สามมูลค่า

ร้อง

เจ๊ง

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้นะคะรับแล้วค่ะสี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ
เพลงรอสายคนโสดจากหญิงลีศรีจุมพลนั่นเองนะครับ

เงินสี่หมื่นสำหรับครอบครัวของเรา

ผมคิดว่าถ้าน้องออมทำได้

จะให้น้องออมไว้ทำทุนเรียนหนังสือต่อมหาลัยครับ
แต่ว่าน้องมาตรงนี้

คุณพ่อคะถ้าคุณพ่อไม่รักษา

รับปากว่าจะส่ง ระหว่างตัวเองกับอนาคตของลูก ในใจของคนเป็นพ่อคือ อนาคต

รักคุณพ่อไหมลูก รักค่ะ

ตายได้ไหม ไม่ยอมค่ะ
ลูกไม่ยอมให้คุณพ่อตายนะคะ
ครับผมก็จะซื้อยาทานนะ
จะอยู่ดูลูกจนลูกรับปริญญา

อีกสักนิดนึงก็จะดีมากเลยค่ะคุณพ่อ

อันนั้นก็เดี๋ยวไปตกลงกันในครอบครัวได้

ได้พักต้องมาวันต่อไป

คุณผู้ชมคะสามารถกลับมาให้กำลังใจครอบครัว

ครอบครัวที่พร้อมที่จะเสียสละ

มีแต่อยากให้อีกคนนึงได้รับ

นี่คือครอบครัวที่รักกัน
ยิ่งกว่าอะไรใดทั้งหมด
เพราะฉะนั้นมาติดตามให้กำลังใจพวกเขากันได้ค่ะ

เวลาหกโมงยี่สิบนาทีค่ะ
วันเสาร์และวันอาทิตย์มาเป็นกำลังใจ
ดูสิว่าออมจะได้ไปเท่าไหร่
แล้วจะเอาเงินไปรักษาพ่อ
หรือจะมีเงินไปทำทั้งสองอย่าง
รักษาพ่อทั้งเรียนหนังสือได้หรือไม่

ทุกคน

วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อีกสองเพลงเท่านั้นหนูก็จะได้แปดหมื่นตามเป้าแล้ว

รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ลูกแม่ค้า
เวลาขายของรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ
ซึ่งหนูทำมาตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็นเหมือนกับตัวหนูไปแล้ว
ไม่เคยพูดสักครั้งหนึ่งเลยว่ารักน้อง

ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ นะคะ
พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน

ม ร้อง